กันแล้วให้มันจบจบไปซะได้ไหม โอ้แต่เธอเนี่ยเออ
เป็นสามีเก่าที่เลิกกันไปแต่เธอมาทำแบบนี้กับบ้านฉัน
มันไม่ได้หรอกค่ะ ไอ้ที่บอกว่ามันไม่ได้คืออะไรจริงๆอะ ครับ
เขาเลิกรากันไปสักประมาณปีกว่าแล้วนะ ฝ่ายหญิงบอกว่าใครจะอยู่ ครับ
คุณผู้ชมคิดดูตอนอยู่กับผัวผัวตี
อารมณ์ร้อนผัวตีตลอดเลยเอาเลิกกันมาประมาณสักปีนึงละ
ฝั่งผัวเนี่ยก็จะไปง้อขอคืนดี
แล้วผู้หญิงไม่ยอมหรอกไม่อยากกลับไปอยู่ในวงจรเดิม

สภาพบ้านที่มันพังหมดแล้วอะ

ผัวเอาค้อนมานะมาทุบทุบแล้วตู้เสื้อผ้านี้คือเอาน้ำมันมาสาด
สาดหมดเลยห้องนอนตู้เตียงเนี่ย
ไอ้ที่เห็นเป็นคราบไม่ใช่เลือดนะคุณ

เป็นคราบน้ำมันนะฮะน้ำมันเครื่องเนี่ยโอ้โห
ตัวอดีตผัวเอามาสาดไว้แบบนี้

แล้วใครต้องจ่ายตังค์ซ่อมอะ ตัวผู้หญิงบอกว่าเฮ้ย ต้องควักกระเป๋าไปเนี่ยประมาณสักครึ่งแสน ครับ อืม
ครับ อือฮึ แต่ถามว่าเรื่องนี้มันผ่านมาแล้ว ทำไมยังไม่มีการดำเนินคดีอะไรเลยเหรอดูเครื่องซักผ้าสิ ครับ
แตกพังเสียหายแบบนี้
เสียหายหมดฮะผู้เสียหายบอกว่าโอ้โห
หอบหลักฐานทั้งคลิปทั้งความเสียหายภาพถ่ายอะไรแบบนี้

ใช่ค่ะ แต่หนึ่งเดือนผ่านมาแม่คนผิด
หรือว่าอดีตผัวฉันยังชิวอยู่เลย
งั้นเอางี้ฉันไปร้องเพจเลยละกันแชร์ไป
ข่าวจะได้ออกทีวีแล้วเรื่องนี้มันจะได้คืบหน้า
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้มันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้น
แล้วสพท่าม่วงคะดูข่าวนี้อยู่หรือเปล่าคะ
อยากให้ช่วยดำเนินการด้วยมันผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะ
ทีนี้เราคุยกับเจ้าของโพสต์คุณธีรดาค่ะ
บ้านเธออยู่ที่ซอยท่าล้อที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วนี่คือฝีมือของอดีตสามีนะที่ทำทุกอย่างเสียหายหมดเลยค่ะ
บอกว่าสามีเธอเอาค้อนมาทุบนะทุบพวกเฟอร์นิเจอร์
ทุบของในบ้านเอาน้ำมันเครื่องมาราดจนข้าวของเสียหาย
เห็นสภาพแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้ยสามีมาติดต่อคืออยากจะคืนดีมาง้อแหละ
แต่เธอบอกว่าไม่เอาอะกลับไปแล้วก็เดี๋ยวโดนทำร้ายเหมือนเดิม
วันนั้นน่ะมีการแชทกันกับสามีนะเรื่องลูก
ฝ่ายผู้ชายกล่าวหาว่าเธอไม่ดูแลลูก
บอกไม่จริงอะฉันดูแลลูกมาตลอดนี่แล้วเอาแชทให้กับนักข่าวของเราดูนะคะ
ทีนี้ตอนเย็นเธอไปรับลูกที่โรงเรียน
ฝ่ายอดีตสามีก็ไปด้วย
พอไปเจอกันปั๊บทะเลาะกันค่ะ
ตัวผู้หญิงเนี่ยบอกว่าไม่อยากให้ลูกอยู่กับพ่อที่เป็นแบบนี้

ฝั่งผู้ชายก็โทรตามค่ะจะให้เอาลูกไปคืน
ทีนี้พอเธอไม่คืนผู้ชายบุกมาที่บ้านแล้ว
วีดีโอคอลหาเธอแล้วทำลายข้าวของในบ้านแบบนี้

เขาก็เลยเข้าไปในบ้านแล้วก็บอกว่าให้ไปเจอกันที่บ้าน
ก็บอกไม่ไปเพราะว่าเขาเคยทำร้ายหนูมาแล้วสองครั้ง
เพราะว่าเคยกลับมาขอคืนดีแล้วก็ไม่คืน
หนูก็คือไม่กลับเขาก็เลยเอาน้ำมันเครื่องหน้าบ้านค่ะพกค้อนไป
ตอนที่อดีตสามีบุกมาที่บ้าน

ใช่ค่ะ แล้วก็พังข้าวของ
จนเสียหายเอาค้อนเคยมาทุบเลย

นี่ดูสิแล้วถามว่าแบบหนูเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ที่เขาทำลายข้าวของในบ้านหนูทำอะไรได้ไหม

แล้วอย่างที่บอกที่ช้ำใจมากคือเรื่องมันผ่านมาเป็นเดือนแล้ว
ทำไมตำรวจที่สพท่าม่วงเนี่ยยังยังไม่เห็นความคืบหน้าของเรื่องนี้เลย
ก็เลยฝากเจ้าหน้าที่ค่ะอยากให้ดำเนินการเรื่องนี้ให้เร็วด้วยนะคะ
เพราะว่าหอบหลักฐานเหล่านี้นะฮะไปแจ้งตำรวจแจ้งความแล้วนะฮะ
แต่แหมฉะไหนล่ะตำรวจไม่เห็นทำหน้าที่เลย
อดีตสามีของฉันที่มาบุกทำลายบ้านแบบนี้
ก็ยังลอยนวลชิวอยู่เลยเพราะทุกวันนี้นะคุณนะ
เครื่องใช้เครื่องอะไรต่างที่มันพังเสียหาย
บ้านที่พังเสียหายเนี่ยเธอจ่ายค่าซ่อมไป
ห้าหมื่นกว่า ใช่ ห้าหมื่นกว่าบาท เออนะครับ